ทุกผู้ชมครับไปดูเรื่องที่โอ้โหต้องเตือนกัน
ก็แน่นอนว่าอย่างมะเร็งเนี่ยโอ้โหเป็นโรคที่คนเราแบบ หวาดกลัวมาก

มีคลิปคลิปหนึ่งที่เผยแพร่จนต้องเตือนกันนะครับว่า
มีหมอพื้นบ้านคนนี้นะฮะอยู่ที่นครนายก
ใช้วิธีการก็คือดึงเส้นขนที่เป็นเส้นมะเร็งออกมา
เขาอ้างว่ามันเป็นเส้นมะเร็ง ก็รักษามะเร็งได้แล้ว
เอสยังได้เลย เดี๋ยวท่านดูนะฮะดูคลิปนี้นะครับ
เนี่ยมันจะมีเม็ดอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมัน เนี่ยมันจะมีช้ำๆดำๆบางทีก็เม็ดแดง เนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู
ขึ้นใหม่มานี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่ขึ้น มาอีกแล้วก็ต้องตาดีคือว่าคือว่าเม็ดพวกนี้จะพอโดนยาแล้วมันจะ มันจะโผล่ให้เห็น เม็ด ขาวๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ โอ้ คุณลุงตาดีด้วยเนาะจะโผล่ ขึ้นมาเหรอคะ อ๋อ
เราก็เคลียร์แค่เนี้ย ข้างในมันก็ค่อยๆดีขึ้นมาเอง พวกหัวเนี่ย
มันขาดแล้วเนี่ย นี่ออกเลยเนี่ย หนีบออกเลยเนี่ย ที่ดำๆเนี่ย หนีบเหรอ จะช้าๆลุง หมักไว้ครึ่งปี นี่ฮะ
ผู้ชายคนนี้ฮะบอกว่าเป็นหมอสะกิดมะเร็งอืมอ่าหมอดึงมะเร็งนะครับอ่า
พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะครับหมอแหลปแพนด้าถึงขั้นต้องออกมาเตือนเลยนะฮะ
บอกว่าหมอดึงมะเร็งหรือหมอสะกิดมะเร็งเนี่ยอย่าไปหลงเชื่อนะ
วิธีที่บอกว่าทายาที่เขาทำขึ้นมาทาทั้งตัว
หรือว่าทาตรงไหนของเราก็แล้วแต่ทาด้านหลังด้านไหนก็แล้วแต่
แล้วเดี๋ยวก็ใช้เข็มเย็บผ้าสะกิดตามตุ่มตามไฝตามจุดต่างบนผิวหนัง
หรือใช้แหนบดึงเส้นขนที่เป็นเส้นมะเร็งออก เห็นไหม เนี่ยเขาดึงแบบนี้ค่ะ อ๋อ
แค่นี้ก็หายมะเร็งแล้วนี่แหละมะเร็งแล้วมะเร็งมันก็จะออกไปแล้ว
บางคนเนี่ยโอ้โหนะ มีจุดแดงตามตัวนะเขาก็บอกว่านี่แหละ คือจุดที่ติดเชื้อไวรัส
ต้องดึงออกสะกิดออกแล้วเดี๋ยวก็จะหาย
หมอแหลปแพนด้าบอกว่าอย่าไปเชื่อนะฮะ
มะเร็งไม่ใช่คังคกนะฮะที่ว่าดึงเส้นเมาออกแล้วมันจะปลอดภัยเนี่ย

ไปที่บ้านของหมอคนนี้เลยเขาชื่อว่าหมอจวบหมอจวบอยู่ที่หมู่สามบ้านท่าแดงตำบลเกาะหวายอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก
เพื่อไปตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังจากมีคลิปนี้เผยแพร่ออกมา อืม
ก็ไม่เจอหมอจวบนะ แต่ได้เจอกับ คุณลุงคนหนึ่งเขาอายุเจ็ดสิบแล้ว
เคยรักษากับหมอจวบบอกว่าเคยรักษามาครั้งหนึ่งเมื่อสิบปีก่อน
ตอนนั้นได้ข่าวมาว่าหมอจวบสามารถรักษามะเร็งกับเอสได้
ตัวของลุงคนนี้มีอาการปวดท้องไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ก็เลยลองไปหาหมอจวบดูไม่อยากไปโรงพยาบาล
ก็หมอจวบก็ใช้วิธีทายาตามร่างกาย
แล้วใช้เข็มสะกิดตามจุดต่างของร่างกาย
เมาไปด้วยแหละมันปวดท้องเป็นอะไรก็เลยไปให้แกขิดดู อืมวิธีการรักษาแกเขาใช้ยังไงอะลุง เขาก็ใช้เข็มบ่งนะ แล้วก็เอา ยายาทาก่อนแล้วก็ เข็มขิดขิดขิดขิดตามท้อง บง
ของแกที่แกทำอะนะที่เป็นขวดเหรอ แกคิดค่ารักษาหรืออะไรไหมลุง ไม่ได้คิด นี่หมอจวบในคลิปคุณลุงคนนี้บอกว่าเมาปวดท้องไป
ก็ทำเหมือนกันก็คือเอายาทาทาเอาเข็มสะกิดสะกิดสะกิด
เป็นมะเร็งก็แบบนี้เป็นเอสก็แบบนี้
บอกว่าคนละเส้นกันไงบางทีก็เส้นเอดเส้นมะเร็ง

เราไปก็ไม่เจอหมอจวบนะครับเจอแต่ลูกสาวหมอจวบ

ลูกสาวหมอจวบบอกว่าโอ้โหคลิปนี้เนี่ยมันนานแล้ว
คือเมื่อยี่สิบปีก่อนอันนี้ยอมรับว่าพ่อเป็นหมอพื้นบ้านจริง
พ่อเนี่ยได้ประกาศรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะ

แต่ว่าคลิปนี้มันสี่ห้าปีแล้วคลิปนี้
มันเผยแพร่มาอีกทียังไงไม่รู้
เพราะพ่อหยุดไปตั้งแต่เมื่อสี่ห้าปีก่อนแล้วมีคลิปนี้
มีโทรทัศน์ช่องหนึ่งที่มาถ่ายทำแล้วออกอากาศ
ทางสาธารณสุขจังหวัดเขาก็มาพูดคุยแล้วก็ให้หยุด

ตั้งแต่วันนั้นพ่อก็หยุดแล้วก็ไม่ได้รักษาอะไรอีกเลย
ก็คือทางกระทรวงสาธารณสุขเขาบอกว่าเออในการเรื่องของการใช้เข็มอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ผิดในเรื่องของอ่า การการรักษาที่ว่า
มันไม่ว่ามันไม่สะอาด
ไม่ถูกสุขลักษณะอะไรเงี้ยให้ให้ยกเลิกใช้เข็ม
แต่ทีนี้พ่อก็ยกเลิกใช้เข็มก็ไม่ได้ใช้มาจนทุกวันนี้ค่ะ

ประมาณกี่ปีแล้วครับที่คุณพ่อเลิกรักษามาครับ
ปีแล้วค่ะ สี่ห้าปีมานี่แล้วค่ะ
แต่ก็แปลกว่าทำไมคือข่าวนี้มันก็เรื่องตั้งนานแล้ว
แต่ในเมื่อเราก็ไม่ได้ทำอะไรแต่ทำไมเพิ่งมาออกตอนนี้

ส่วนตัวหมอจวบเนี่ยลูกสาวบอกว่าตอนนี้อายุเยอะแล้ว ค่ะ
ไม่ได้อยู่ที่นครนายกแล้วรับมาอยู่บ้านที่กรุงเทพแล้ว
เพราะว่าอายุมากก็เป็นห่วงไม่อยากให้อยู่คนเดียว
ก็เข้าใจตรงกันนะครับว่าคลิปเก่านานแล้ว
และจะต่อให้เก่าให้ใหม่ยังไงท่านก็ไปรักษาแบบนี้ไม่ได้ นะคะ